แม่บ้านประจันบาน ว้าว Yeah. ผู้ชายในฝัน มามา

เขาเรียกว่าเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ
ให้ น้องสิงโตเป็นคนตอบ

น้อง ละอ่อนเหรอละอ่อนอายุเท่าไหร่อะ ใช่ผมเกิดสองหกครับ
คุณแพ้ โอ้โห คุณพระ
แล้วคุณแม่โอ้เป็นลูกฉันได้อีกแล้ว ผมยังแบบสมัย

ผมก็ดูอยู่ตลอด นั่นไง ที่บ้านที่บ้านแบบเกลียด
มากที่เล่นเป็นตัวร้ายเล่น ตอนนี้ที่บ้านบ้านบ้านก็ยังเกลียดพี่นาวอยู่ใช่ไหม ที่บ้าน
ได้ได้ ขอบคุณแม่ด้วยนะ แม่ขอบคุณมากเลยอะ ใช่ นี่ ที่บ้านสิงโตเกลียดพี่กาวเหรอ ที่ทำงานก็เกลียดกาว เพราะแกเล่นดีแกเล่นดีมัน
คนในนี้ก็เกลียด มาเจ็ดสถานการณ์สมมุติขอขอคำถามค่ะ ครับ อาจุงแม่สายตายาว ไม่มีสิทธิ์ ผมไม่มีสิทธิ์ดูใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าภรรยาอยากจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ลูก

เพราะคิดว่าเท้าลูกโตเร็วใส่ได้แป๊บเดียว
คุณจะพูดกับภรรยาว่าอย่างไร
โอ้ก็ชี้ชวนไปดูอย่างอื่น

เขากำลังเลือกรองเท้าอยู่อยากได้รองเท้าคู่นี้ให้ลูกนะน่ารัก

โอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยสวย

หมวกก่อนอะไรอย่างเงี้ย สรุปหมวกแพงกว่ารองเท้าอีกนะ

ถือให้ หนูไม่ใช่เรียงกันมาเหรอ

เพราะคุณดันโกหกว่าราคามันไม่แพง

ในวงเล็บว่าเป็นอุคูเลเล่อันที่รักที่สุดด้วย ครับ

เพราะว่ามันก็คงหาซื้อใหม่ได้

ไหนที่เป็นส่วนของเขาก็เป็นส่วนของเขา อย่างรถอย่างรถเนี่ยเขาก็จะไม่ขับเพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ส่วนของเขา อุ้ยดีๆอะ

ขวบอาจารย์สิงห์สองขวบเอง
อะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะรู้สัดส่วนของเขาอย่างจักรยานเขาก็เล่นได้
ก็เล่น อ๋อเพราะเพราะเป็นสัดส่วนของเขา เป็นสัดส่วนของเขา แต่รถยนต์สตาร์ทไม่ได้
ขับไม่ได้ ขับไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่สัดส่วนของเขา
ดีน่ารักดีงั้นต่อไปเลยดีกว่านะคะ
ถ้าหากว่าวันนี้มีบอลคู่พิเศษที่คุณชอบมากเฝ้ารอมาตั้งนานแล้วแต่ภรรยาของคุณต้องการที่จะดูละคร
จะมีวิธีจัดการยังไงที่จะได้ดูบอลคู่โปรดของเราในวันนี้

เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ ชาตผัว เนี่ยชายในฝัน ก็เหมือนซื้อรองเท้า

ดีมากเลยนะ พี่เอฟังไว้นะเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่แล้วคุณยังไงอะแล้วคุณก็ต้องแบบเออเขา ไม่ค่อยไม่ดูอย่างเงี้ยหรอ แต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมี
อันโปรดของเรามากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ดูของเขาเอง นึกได้ น่ารัก แต่ว่าน่ารัก

เดี๋ยวก่อนฉันต้องดูให้ได้เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ใช่ป่ะ ไม่ใช่
พยายามทำให้ดูว่าต้องการอย่างมาก
แล้วก็ซื้ออีกกล่องจบ ใช่ครับ เออเออเออ

แล้วก็ยิ่งสมัยนี้ยิ่งง่ายเพราะมีโทรศัพท์ดูได้
สมมุติเขาดูของเขาเราก็ใส่หูฟังดูของเรา

ถ้าภรรยาของคุณบังเอิญเจอเงิน
ที่คุณซ่อนไว้นานแล้ว
ในกระเป๋ากีต้าตัวโปรดของคุณ

ก็เป็นเงินที่พี่เขาจ่ายมา

พี่ได้ได้ไปทำงานมาได้ตังค์มา

ก็ลืมไปเลยลืมไปเลยทีนี้ก็

เปิดมาเจออู้เหมือนถูกหวยอะ

แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอที่อื่นที่ไม่ใช่กระเป๋ากีต้า

อะไรไม่ดีเขาไม่ทำคนนี้

ภรรยาติดธุระสำคัญกระทันหันนะ
จะต้องกลับไปปิดแก๊สที่ฮาไวน์

ทำยังไงดีสิงโตนำโชค ก็คงต้องเอาลูกไปปิดแก๊สด้วย ใช่ใช่ใช่หิ้วไปปิด ไม่คงไม่ได้ ให้ภรรยาหิ้วไปด้วย ไม่เอาไม่เอามาที่ทำงานเรา ไม่เอามากับเราเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาจะอยู่กับลูกตลอด

ถ้าเอามาที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เอามา

เราต้องทำงานไม่มีเวลาดูลูก
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะหอบลูกไปปิดแก๊สด้วย

ข้างหน้าข้างข้างข้างหลังขี่คอ

ยัวเยี้ยอะไรลูกเขานะยัวเยี้ย
แบบเยอะแยะอะชอบอะ

ถ้าวันนี้เป็นวันหยุดในรอบเดือนจากการทัวร์คอนเสิร์ตของคุณ

ซึ่งคุณต้องการแบบพักผ่อนนอนพักผ่อนแบบสบายสุด
แต่ภรรยาดันใช้ให้คุณไปถูบ้าน
คุณจะมีวิธีปฏิเสธยังไงให้นุ่มนวลที่

แต่คิดว่า ไม่ตื่นเงี้ยเหรอ?

ส่วนมากไม่ไม่น่าถูบ้านน่าให้เลี้ยงลูก
ส่วนมากก็เป็นเหมือนกันก็ทำงานไปเหนื่อยปุ๊บก็

สามคนเหนื่อยแล้วทีนี้พอเราไปถึงบ้านเราก็เหนื่อย
แต่ถ้าเหนื่อยใส่กันก็ตีกันตายใช่แล้วก็ต้องไปช่วยดูอะไรอย่างนี้

เออ ครับสักครั้ง สอง ครั้ง ชอบคำว่าช่วย บ้าง

ช่วยสักหน่อยอะอุ้มสักหน่อยปุ๊บดูเขาหลับ

ถ้าเขาหลับปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่รู้ระยะเวลาว่าว่าเลี้ยงกี่ชั่วโมง

เขาหลับปุ๊บจริงพักสักสามนาทีก็ปล่อยให้ลูกร้องได้แล้ว

ถามว่าฉันหลับไปกี่ชั่วโมงกันเนี่ย

เพราะว่าเราเหนื่อยจากทำงานนะ
เราก็ต้องมีเทคนิคของเราบ้าง
จ้า ต่อไปค่ะ

เอาหมวกใบโปรดของคุณไปทิ้ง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
พี่สิงโตต้องติดตามค่ะ